คุณผู้ชมใกล้ปีใหม่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้วันที่หก วันที่หกนะฮะวางแผนหรือยังว่าน้องมิ้นปีใหม่จะไปไหนเนี่ย
อยู่ที่นี่แหละค่ะไปไหน ก็อยู่ด้วยกันไหมคะพี่ อยู่นี่นะ
ถูกต้องไม่ไปไหนแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะไปตอนนี้หลายหน่วยงานเขาเริ่มมีการเตรียมพร้อมแล้ว
รถไฟบขศ นะฮะมาหมดเลยเรื่องของความปลอดภัยให้กับประชาชน
มาดูเขาหน่อยว่าเตรียมรถเท่าไหร่รถไฟจะมีเพียงพอหรือเปล่า
แล้วตั๋วเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนะครับไปเริ่มดูที่บขสกันหน่อย
บริษัทขนส่งจำกัดนะฮะจัดเที่ยวรถวิ่งทั้งรถโดยสารบขสรถร่วมบขสรถตู้
ตั้งแต่วันไปเขาคาดกันว่าจะเดินทางสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะฮะช่วงไปเนี่ย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ธันวา
ก็มีการจัดรถเพิ่มขึ้นเนี่ยสัก แปดพันสองร้อยแปดสิบเก้า เที่ยวต่อวัน จากเดิมเนี่ย หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เที่ยวต่อวัน
ก็รองรับผู้โดยสารได้ประมาณสักเจ็ด อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ นอกจากนี้ยังได้จัดรถเสริมในช่วง ยี่สิบแปด
เพราะว่าน่าจะพีคสุดนะอีก แปดร้อยถึงเก้าร้อย คันคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางสูงสุดในช่วงนี้เนี่ย
ต่อวันนะครับส่วนขากลับเขาก็คาดกันว่าคนไปแล้วนะก็จะกลับสัก หนึ่งถึงสาม มกราคม
ก็จัดเที่ยวเพิ่มอีกเป็น แปดพันสี่ร้อยสิบหก เที่ยวต่อวันจากเดิมเนี่ย หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เที่ยวต่อวัน
ก็รองรับผู้โดยสารได้วันหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คนก็เป็นการคาดการณ์นะครับ
ล่าสุดเปิดจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าแล้วนะครับของบขสและที่สำคัญเที่ยวปกติตอนนี้เต็มทุกที่นั่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
ถ้าจะไปต้องรถเสริมแล้วนะ นะฮะประชาชนที่ต้องการเดินทางสามารถไปซื้อตั๋วแบบวันต่อวัน ค่ะ
เพราะว่ารถเสริมมันจะเข้าเข้าออกออกกันอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ
ไปดูที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกันหน่อยนะฮะก็เตรียมแผนเรื่องของการให้บริการทั้งเที่ยวไปเที่ยวกลับ
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม และ สองถึงสี่ มกราคม รองรับผู้โดยสารเฉลี่ยนะครับ
เฉลี่ยวันละหนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะฮะก็ประกอบไปด้วย
จัดรถเดินประจำเนี่ยจำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวนต่อวันแบ่งเป็นสายเหนือ สี่สิบสอง ขบวน
สายอีสาน ห้าสิบแปด ขบวน สายใต้ เจ็ดสิบหก ขบวน สายตะวันออก ยี่สิบหก ขบวน แล้วก็สายแม่กลองอีก สี่สิบสอง ขบวนครับ
อีกทั้งยังสั่งเพิ่มตู้โดยสารเพิ่มพ่วงเข้าไปในขบวนประจำนะฮะ
โดยเฉพาะรถเร็วทุกสายขบวนละ หนึ่งถึงสอง ตู้รองรับผู้โดยสารเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ดอนเมืองทั้งขาเข้าขาออกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของติดสะ
สงยาวแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงถนนวิภาวดีมันติดมากนะครับ

ในปีนี้ผู้โดยสารเขาบอกว่าจะไม่แตกต่างจากทุกปีนะ
คือจะเพิ่มขึ้นสักประมาณร้อยละสามสิบจากเที่ยวปกติ
จากปัจจุบันที่มีคนใช้อยู่ประมาณสักหนึ่งแสนคนต่อวันนะครับ